อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่จะพาไปดูเป็นเรื่องของจอมปลวก
ปกติจอมปลวกเนี่ยเราก็พากันไปดูหลายต่อหลายที่ใช่ไหม
แต่ครั้งนี้จอมปลวกขึ้นอยู่บนหลักกิโลเมตร

นี่แล้วเป็นจอมปลวกขนาดใหญ่ใหญ่ไหมคะ

ใหญ่มากขึ้นบนหลักกิโลเมตรริมถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสาม
เส้นทับน้ำป่าโมกหมู่ที่สี่ตำบลโรงช้างนะคะ

รูปร่างของไอ้เจ้าจอมปลวกเนี่ยคล้ายกับเจดีนะ
สูงประมาณสองเมตร
ชาวบ้านกับนักเสี่ยงโชคนี้ก็พากันมาดูเลยเดินทางมา

ผ้าสามสีเนี่ยผูกเรียบร้อย
มีผ้าสามสีผูกยอดจอมปลวกแล้ว
แล้วก็ประดับประดาษไปด้วยสร้อยมุก
สร้อยมุกเนี่ยประดับประดาเอาไว้ตรงจอมปลวกให้ดูสวยงาม

เออจริง เออ เลือนลางนะคะ ทาสีทับเลยนั่นน่ะ

ของเส้นไหว้ให้ดูของเส้นไหว้นะ

น้ำแดงมะพร้าวอ่อนส่วนใหญ่จะเป็นมะพร้าวอ่อน

ก็จะจุดบอกกันไว้แบบนี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นการเอาไปไหว้ขอโชคขอลาบว่ากันแบบนี้
นั่นแหละงานนี้ชาวบ้านก็เลยไม่พลาดที่
นำตัวเลขจากการจุดทูปเออ
จากจอมปลวกเอ่ยหลักกิโลเอ่ยอะไรก็ว่ากันไป
ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่างวดที่ผ่านมามีใครยังไงหรือเปล่า
แต่ก็เออผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
รอดรอดชีวิตส่งเสียงมาหน่อย

ดูเงียบนะดูเงียบไงไม่รู้น้องวันนี้เนาะ